ครับคุณผู้ชมครับไปดูเมื่อวานนี้มีข่าวเศร้าเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ

ท่านเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะว่าท่านไปรักษาผู้ป่วยในกลุ่มของการกินโต๊ะแชร์ที่จังหวัดมหาสารคามครับ

คุณหมอท่านนี้แหละครับเป็นแพทย์ผู้เสียชีวิตชื่อนายแพทย์ปัญญาหานพานิชพันธ์อดีตแพทย์อายุรกรรมโรงพยาบาลมหาสารคามเจ้าของคลินิกปัญญาการแพทย์ในอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
หมายถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งมีคนมาร่วมแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมากครับ
คุณหมอปัญญาครับคุณผู้ชมติดได้ยังไง
ท่านติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากผู้ป่วยกลุ่มของงานเลี้ยงโต๊ะแชร์
ที่มาตรวจที่คลินิกสามราย
เมื่อพบว่าคนไข้ติดโควิด สิบเก้า นะครับหมอก็ไปตรวจ
แล้วก็ยืนยันผลว่าติดเชื้อเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาสารคามครับ
แล้วก็ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น
และท่านก็เสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อประมาณตีหนึ่งครึ่งของเมื่อวานนี้
ทั้งนี้ได้จัดพิธีสวดอภิธรรม แล้วก็พิธีชาปนกิจทันที
จังหวัดมหาสารคาม แล้วก็อีกความคืบหน้าหนึ่งฝากฝั่งของดีเจมะตูม
นะครับท่านเป็นผู้กำกับการสอนอทุ่งมหาเมฆบอกว่า
ดีเจมะตูมเนี่ยนะมาพบพนักงานสอบสวนในเวลา
บ่ายโมงตรงวันนี้นะครับวันนี้แหละนะฮะจะมาเพื่อ
โรคติดต่อแล้วก็พรกรฉุกเฉินนะฮะ
ขออภัยครับพรบโรคติดต่อแล้วก็พรกรฉุกเฉิน
เมื่อสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
อันนี้ก็เป็นภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในบ้านเราฮะ